พวกคุณทั้งสองคนน่าจะรู้สึกกับมัน

ดูค่ะบ่อซีเมนลึกมากนะ

มันอยู่ไหนมองไปมองมาอ้าว
มันตกลงไปในท่อตก

ระทึกมากเลยนะคะแต่พอ

คุณดูมันบุคลิกของมัน

สมบูรณ์สุขภาพดีขนปุกปุ๋ยสีสวย
เห็นไหม แล้วดูมันนอนดิ
ใจแล้ว โอ้โหแล้วอันนี้ถ่ายอะไร

คือจะให้ดูว่าแมวตัวเมียก็ไม่ต้องซูม
ก็ได้ บอกเขียนมาในสคริปต์ว่าเป็น
จริงๆโอ๊ยยังไงเอ่ย เคลียร์มา สงสารแมวมันเห็น

บอกเพศผู้อย่างนี้คนก็เห็นอย่างเดียว